วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
หนุ่มใหญ่ดับพิษดารขุดโพรงไว้นอนเล่น

คือคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปีชอบไปขุดโพรงริมสะน้ำนะครับ
บอกว่าเย็นดีอากาศในโพรงมันเย็นดี

แล้วก็บอกว่าหลบกลิ่นขี้ไก่ด้วย
นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยกลิ่นขี้ไก่มันฟุ้งมานะครับ
แล้วก็ร้อนด้วยทีนี้ก็ชอบไปขุดโพรง
ญาติเตือนแล้วให้ระวังคือมันอันตราย

ท้ายที่สุดไปขุดโพรงนี้ไว้และเข้าไปนอน
ถูกดินมันถล่มทับนะครับ
เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันกรณีดินถล่มทับชายสูงวัย
เสียชีวิตครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณบ้านเล็กที่
ทับสองหมู่แปดตำบลหนองเหียง

โดยทีมอาสากู้ภัยพุทธสมาคมสว่างเหตุ
เหตุธรรมสถานบ้านทุ่งเหียง
จอบช่วยกันขุดดินบริเวณข้างสระน้ำ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคือชาวบ้านเนี่ย
เขาเข้าไปพยายามช่วยขุดกันตรงนี้อยู่แล้ว

เพื่อจะนำร่างของคุณลุงพีรพัฒน์
รินรักษาอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน

หลังจากเกิดเหตุดินถล่มทับมิดทั้งตัว

โดยทีมอาสากู้ภัยใช้เวลา

แต่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านขุดกันเป็นชั่วโมงนะ

ด้านของนางอุไรบรินรักษาภรรยาของคุณลุงพิรพัฒน์

ที่สามีเป็นคนขุดเอาไว้เอง

เพื่อไว้นอนเล่นในเวลาอากาศร้อน

สามีได้เดินเข้าไปนอนในโพรง

ริมสระริมบ่อน้ำแบบนี้บอกว่าอากาศเย็น

ภรรยาเห็นว่าสามีหายไปนานเกิน

ไม่กลับเข้าบ้านสักทีก็เลยออกตามหา
ก็มุ่งเป้ามาที่จุดโพรงดินนี้เลย

เห็นเพียงด้ามเสียมโผล่พ้นดินออกมาเล็กน้อย

เพื่อช่วยเหลือสามีที่คาดว่าถูกดินกลบฝังร่าง

ยังให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมอีกนะว่า

ผู้ตายบ่นว่าในบ้านอากาศมันร้อนเหลือเกิน
แล้วก็กลิ่นเหม็นเหม็นขี้ไก่
ขี้ไก่กลิ่นมันลอยมาตามลม
จากนั้นก็เดินถือเสียมออกมาขุดโพรงดินดังกล่าว

แล้วเตือนอีกนะครับว่ามันอันตราย
เพราะดินขอบสระน้ำเป็นดินร่วนปนทราย
อาจจะพังถล่มลงมาได้นะครับ
เสมือนเป็นการขุดหลุมฝังตัวเอง

ระวังนะให้ขุดหลุมนอนแบบนี้

และท้ายที่สุดก็ฝังคุณลุงพีรพัฒน์จริงนะครับ